พาไปดูเรื่องที่หลายคนบอกว่าเห็นแล้วก็สะเทือนใจ
แต่อีกหลายคนก็มองว่าเห็นแล้วเห็นถึงความรักที่เป็นรักอมตะจริงของคุณตาคนนี้นะคะ
คุณตาที่เก็บศพของภรรยาเอาไว้ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็ม
หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวคุณผู้ชมนะคะ
แล้วสุดท้ายถามว่าแล้วยังไงล่ะวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ตาอยากให้มูลนิธิค่ะมาช่วยจัดการศพคือเผาศพของภรรยา
เพราะคุณตาบอกว่าวันนี้คือยังมีสติยังมีสุขภาพที่คือยังพอแข็งแรงอยู่
แต่มันไม่เหมือนก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่รู้ถ้าวันหนึ่งเป็นอะไรไป
จะไม่มีคนมาจัดการศพของภรรยานะคะ
คุณตาท่านนี้คือร้อยตีชาญจันวัชการค่ะอายุเจ็ดสิบสองแล้วล่ะ
ก็เป็นภาพที่มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพขอให้มาช่วยจัดการศพของภรรยาที่ชื่อว่านางจิระวรรณ
ที่เสียชีวิตมาแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้วยโรคประจำตัว
ตาเนี่ยนะคะตาชาญแกเก็บร่างของภรรยาเอาไว้ที่บ้านพักอยู่ในภายในซอยรามอินทรายี่สิบสามที่บางเขนค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงที่บ้านของคุณตาเนี่ยก็พบว่ามันเป็นลักษณะเป็นที่ดินโล่งอะนะคะ
มีอิดก่อเป็นห้องนอนห้องน้ำ
คุณตาบอกกับเจ้าหน้าที่นะคะ คือคุณตาบอกว่าศพภรรยาเนี่ยอยู่ในห้องนะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็เลยไปนำร่างอันไร้วิญญาณมาบรรจุลงในโรงศพค่ะ
ส่วนคุณตาค่ะแม้ว่าจะเก็บศพมาแล้วยี่สิบเอ็ดปีภรรยาเสียชีวิตไปนานแล้ว
แต่ยังคงนั่งข้างโรงศพแล้วร่ำไห้ลองดูค่ะ
ไปทุกคนนะลุงนะไม่ว่าใครเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ก็
ต้องไปทุกคนแหละ
จะอ่านต่อไปไม่ไหวเลยนะคะเนี่ยคือแบบซึ่งจริงคุณผู้ชมไม่ต้องพูดถึงนะว่า

ขวัญกับพี่ปอเองก็น้ำตาคลอตามไปด้วยนะคะ

เนี่ยคือเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็นำศพของภรรยาของคุณตาชาญเนี่ยค่ะ
ไปประกอบพิธีชาปนกิจตามศาสนาที่วัดสาครนะคะ วัดสาครสุนประชาสรรค์นะคะ

คุณตาเนี่ยร่ำไห้ด้วยความเสียใจตลอดเวลา

ตอนที่คุณตายกมือไหว้ที่โรงศพเมื่อสักครู่
จะมีคำว่าแม่ยังสวยเหมือนเดิม

กับภรรยาของตัวเองเนี่ยตอนทำงานอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข

นิสัยเนี่ยคล้ายกันเลยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจแต่งงานกัน
มีลูกชายกันสองคนนะเป็นสักขีพยานรัก
เขาบอกว่าหลังจากที่ภรรยาจากไปด้วยโรคประจำตัวทำใจไม่ได้ค่ะ
ก็เลยเอาร่างของภรรยามาเก็บเอาไว้ที่บ้าน
แล้วนอนข้างโรงศพภรรยาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

ด้วยความที่ตาบอกตาอายุมากแล้ว

ถ้าตายไปอีกคนก็จะกลายเป็นสองศพ
ลูกบอกว่าร่างของแม่อยู่นานเกินไปแล้วนะพ่อ

สุดท้ายคุณตาเลยตัดสินใจนำศพไปทำพิธีค่ะ
แล้วอยากบอกภรรยาว่ารักและเคารพมาก
ตอนนี้เริ่มทำใจได้บ้างแล้วค่ะ
อืม
ก็แสดงถึงความรักจริงนะคะ